คุณผู้ชมเคยได้ยินสุภาษิตสำนวนไทยใช่ไหมคะ

คือความหมายมันก็คือว่าคำพูดที่มันดูภัยร้ออ่อนหวาน
แต่จริงมันอาจจะเป็นโทษกับผู้ฟังก็ได้
หรือคำพูดที่บางทีอาจจะฟังดูขวานผ่าซากหรือว่าไม่น่าฟัง

แต่อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่ามันจะยังใช้ได้กับสถานการณ์นี้ไหม
เพราะว่าตอนนี้น้ำร้อนปลาตายแล้วค่ะ
ปลาน็อกน้ำร้อนตายลอยอืดเต็มสระน้ำวัดดังในอำเภอปรานบุรีเลยคุณผู้ชม
ทีมข่าวเดินทางไปที่วัดนี้นะคะ
ชื่อวัดสิทธิสังคารามหรือว่าวัดหนองครามในอำเภอปรานบุรีจังหวัดประจวบคีริขันธ์

ปลานินแล้วก็ปลาอื่นนับแสนตัวน้ำหนักประมาณห้าตันเนี่ย
ลอยตายเป็นแพร่ยิ่งกว่าจอกแหน่อีกค่ะ
ส่งกลิ่นเหม็นคล้าคลุ้งไปทั่วเลย
พระภิกษุสามเณรแม่ชีแล้วก็ญาติโยมต้องมาช่วยกันตักปลาตายออกจากสระน้ำ
แล้วก็เอามันใส่หลุมดินขนาดใหญ่เพื่อฝังกลบ
โดยจะใช้ปูนขาวโรยทับป้องกันเชื้อโรค
สอบถามพระลูกวัดหนองครามเขาบอกว่า
สระน้ำแห่งนี้เนี่ยกว้างประมาณสองไร่
มีปลาที่ชาวบ้านนำมาปล่อยเพื่อทำบุญอยู่หลายชนิดเลยค่ะ
รวมกันทั้งสระเนี่ยน้ำหนักแปดตันเลยนะ
ปลาที่ตายส่วนใหญ่เป็นปลานินขนาดใหญ่ปลาบู่ปลาเก๋า
ส่วนปลาที่ยังไม่ตายเนี่ยคือพวกปลาดุกปลาสวายแล้วก็ปลาแร็ดค่ะ
เขาบอกว่าเขาเริ่มสังเกตว่ามีปลาตายลอยขึ้นมาตั้งแต่ ยี่สิบหก เมษายนที่ผ่านมาแล้ว
จากนั้นมันก็เริ่มลอยตายผุดขึ้นมาเรื่อยจนเต็มสระค่ะ

ทางวัดก็เลยให้สามเณรที่วัดเนี่ยนะโพสต์ภาพแล้วก็ข้อความลงเฟซบุ๊ก
เพื่อแจ้งขอความช่วยเหลือจากญาติโยมหน่อย
พระลูกวัดหนองครามบอกด้วยนะคะว่า
ก่อนหน้านี้ปีห้าแปดเคยเกิดเหตุการณ์ปลาตายแบบนี้มาแล้วครั้งหนึ่งค่ะ
เมืองต้นคิดว่ามันน่าจะเป็นเพราะว่าอากาศที่ร้อนจัด
กระทบปริมาณออกซิเจนในน้ำที่มีปริมาณน้อยลงค่ะ
ทางวัดเขาบอกว่าเขาพยายามป้องกันแล้วนะ
แล้วก็พยายามหาทุกวิถีทางเลยในการที่จะช่วยชีวิตไอ้ปลาเหล่านี้
เพราะก็เริ่มเล็งเห็นแล้วล่ะว่าอากาศมันร้อน
ก็พยายามตีน้ำเพื่อเพิ่มออกซิเจน
แต่มันไม่เป็นผลแล้วน้ำเนี่ยก็เริ่มเน่าด้วย
สาเหตุที่น้ำเน่าเพราะอะไรรู้ไหมคะ
เพราะว่าญาติโยมอะค่ะ เอาอาหารเม็ดสิบกระสอบเทใส่สระน้ำ
กินไหมอะปลาไม่กินพอไม่กินมันก็เน่าค่ะ
พอเน่าปุ๊บคราวนี้พอน้ำมันเน่าออกซิเจนมันก็น้อยถูกไหมคะ
ปลาก็ขาดอากาศหายใจแล้วก็น็อกน้ำตาย
ว่าวันนี้คงสามารถตักปลาที่ตายออกมาได้ทั้งหมด
แต่ก็อย่างที่บอกต้องประเมินสถานการณ์อีกว่า
แล้วมันจะมีปลาตายลอยขึ้นมาเพิ่มอีกไหม

ใช่แล้วคือปลาที่ตายนี่คือปลากินทั้งนั้นเลย
ปลานินก็ดีปลาเก๋าก็ดีใช่ไหมแล้วก็มีปลาบู่อีกค่ะ
เต็มเลยนะครับเสียดายนะฮะ